คนจริง สองพันสิบแปด ให้กับพระเอกหนุ่มว่าที่คุณพ่อ
หนุ่มชาคริสแย้มนามคนนี้ที่บอกว่าเป็นคนจริงเพราะอะไรคุณ
คือประเดิมศักราชใหม่มาเนี่ยก็เจอข่าวลือแสบคันเลยว่า
เป็นพระเอกมาทำงานสายทำให้กองถ่ายได้รับผลกระทบจนถูกปลด
จากการเป็นพิธีกรรายการอาหาร

ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าเป็นตัวเขาเองจริงนะ

เป็นแบบพระเอกที่ผิดเวลาที่เขาเมาส์กัน
เป็นเพราะว่าตัวเองโหมงานหนัก

ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนพิธีกร

ไม่ตรงกับคาแรคเตอร์ของตัวเองค่ะ

แต่ว่ามันก็มีข่าวว่าเออเธอด้วยความที่เธออาจจะแบบไปทำงานสายนู่นนี่นั่น

อาจจะมีที่ไปสายเวลานัด

ไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้มี ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะพี่

คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชาคริสยอมรับว่าตัวเองเนี่ยแบบเป็นพระเอกที่มาสายจริงแต่ว่าไม่ได้ถูกปลดนะ
เหตุผลที่เขาต้องเปลี่ยนพิธีกรเพราะว่าคาแรคเตอร์ของรายการที่มันเปลี่ยนไปเพราะมันถึงจุดอิ่มตัวมันก็ต้องเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นแล้วประเด็นที่ว่ามาสายแล้วถูกปลดอันนี้ก็ตัดออกไปได้แต่ว่านี่ต้องบอกว่าเป็นคนจริง๒๐๑๘จริงนะ
จะมีความจริงใจอยู่ แล้วนะคะคุณผู้ชม และตอนนี้เนี่ยเขายังนั่งแท่นผู้อำนวยการ สร้างภาพยนตร์แล้ว ก็เป็นพระเอกของเรื่องด้วยมันก็เลยอาจ จะมีแบบยุ่งๆแล้วก็ ร่างกายอาจจะรวน ใ ช่ๆ ถูก ต้อง อืมค่ะ โอ้โฮใช่ไหม
อย่างที่เขาบอกไป แล้วก็ต้องแบบเตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อด้วยไงก็ต้องทำหลายอย่างมาก
ใช ใช่ไหมก็แบ่งเวลาได้ดีแหละเอา จริงๆ นะ ค่ะจัดแจงอย่างดี่ ดูแลคุณแม่ก็ต้องดูแลด้วยเหมือนกัน ใช่ค่ะก็ ต้องคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณชาคริตแล้วก็ติดตามผลงานของเขาในรูปแบบอื่นๆต่อไปนะจ๊ะ